สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืม

เดี๋ยวกลางเดือนเนอะ

ผม อยากจะถอดไหม

กลัวน้ำมูกไหลอะฮะ กลัวน้ำมูกไหล
พี่หนุ่มถอดไหม อะไรนะ ถอด วันนี้ผม

ไปแล้ว ใช่ดูวันพี่หนุ่มถอดไปแล้ว

ใช่ตอนนี้ก็หนังสือจากแต่ละช่องก็ส่งมาแล้วว่าจะมีมาตรการใหม่ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้

แบบมีเว้นระยะห่างแบบหนึ่งเมตร

วันนี้นะฮะสายเขียวเฮ ราชทัณฑ์ก็เริ่มปล่อยตัวนะฮะ
ก็เปลี่ยนโทษผู้ต้องขังคดีกัญชาวันนี้
ราชทัณฑ์เองเริ่มปล่อยตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงโทษนะฮะสำหรับผู้ต้องขังคดีความผิดเกี่ยวกับพืชกัญชาตามหมายศาล หลังมีประกาศจากทางกระทรวงสาธารณสุข ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด

สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะฮะได้มีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน ปลูกกัน

เพื่อช่วยประชาชนในการจดแจ้งการปลูกกัญชา รวมไปถึงกัญชง
โดยมีเพียงสามขั้นตอนง่ายดังนี้นะฮะ
คือหนึ่งเนี่ยลงทะเบียนแจ้งปลูกกัญชาได้สองช่องทางด้วยกันหนึ่ง
ช่องทางที่หนึ่งนะฮะลงทะเบียนแจ้งปลูกกัญชาผ่านเว็บไซต์ ครับ
ช่องทางที่สองนะฮะลงทะเบียนแจ้งปลูกกัญชาผ่านแอปพลิเคชันปลูกกัน
แล้วก็ข้อที่สองจดแจ้งตามวัตถุประสงค์
และสามรับเอกสารจดแจ้งอิเล็กทรอนิกส์
ส่วนทางด้านนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านก็เปิดเผยถึงการปลดล็อกกัญชาบอกว่า
สาธารณสุขเองเนี่ยเน้นย้ำมาตลอดเวลาว่า
ปลดล็อกพืชกัญชากัญชงเพื่อให้ปลูกในครัวเรือน
และเพิ่มโอกาสอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ต่างในการขยายเศรษฐกิจชุมชนและประเทศ
ต้องขออนุญาตในการนำไปใช้ซะก่อนนะฮะ อ่าใช่ฮะ

ส่วนการจดแจ้งปลูกกัญชาตามกฎหมายผ่านระบบแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บแอปปลูกกันเนี่ยนะฮะ
มีรายงานมาว่าประชาชนจำนวนมากสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้
แต่ไม่สามารถกดเข้าไปลงทะเบียนได้นะฮะ
ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าหากยังไม่มีใบรับจดแจ้ง
จะสามารถพกส่วนต่างของกัญชาเนี่ยออกไปนอกบ้านได้หรือเปล่า
ตอนนี้ยืนยันมาแล้วนะครับว่าแม้จะยังไม่มีการ
เหมือนกับยังไม่มีใบรับจดแจ้งนำพืชกัญชาออกจากบ้านได้นะครับ

โดยไม่มีความผิดแล้วตำรวจไม่จับด้วย

ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บแอปปลูกกัน
มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ครั้งแล้วนะครับ
มีการลงทะเบียนมากกว่าหนึ่งแสนราย

ลองดูนะฮะหนึ่งทำได้นะปลูกได้แต่ต้องแจ้ง
ซื้อหรือครอบครองได้ใช้น้ำมันกัญชารักษาโรคหรือศึกษาวิจัย
ห้ามทำนะคือห้ามคนขับรถสาธารณะใช้
กลิ่นควันกัญชานั้นผิดกฎหมายนะฮะ

สำหรับการต้องขออนุญาตนะครับก็คือการนำเข้าส่งออกพืชเมล็ดสารสกัด
ปรุงอาหารเครื่องดื่มใช้ยาทำสมุนไพร

ถ้าควันไปรบกวนชาวบ้านนี่คือโดนนะพี่หนุ่ม

ฮะนะฮะโดนสามเขาบอกว่าติดคุกสามเดือน

อันนี้ก็คือโดนคดีอาญาด้วยพี่สามเดือนแล้วก็ปรับสองหมื่นห้า

ศูนย์จุดสอง ตอนนี้เห็นมีเขามีออกเตือนเช่นมีคนเอาดอกไปใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ

ถูกต้องนะฮะแล้ววันนี้มีคนเข้าไปลงบัญชีเนี่ยล่าสุดเลยเก้า เก้าล้านกว่าคนแล้ว
เก้าสิบหกล้านใช่ครับผมนะฮะ
กัญชาเป็นพืชเติบโตเร็วไหมคะ?

เพราะว่าวันนี้เห็นน่ะพอเขาบอกแล้วเขาปลดล็อกใช่ไหมคะก็เอ๊ะ
เห็นแถวบ้านที่แม่ส่งมาให้ดูอะถ้ามันสูงจังเลยแม่

จริงมันเป็นไม้ป่านะ
ล่าสุดมีเพจเพจหนึ่งที่ชื่อเหมียวน้ำเหมียวตะปูนะครับเขาก็เอารูปมาลงกัน

ใช่เขาบอกปลูกเมื่อคืนตอนตีหนึ่งครับโตแล้วครับ
อืม โตเร็วขนาดนั้นเหรอพี่

ใช่ครับผมบางคนบอกเพิ่งปลูกเมื่อเช้าขึ้นแล้วครับแต่โตมากต้นนะฮะนี่ฮะนะครับผม
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ

ลูกเมื่อคืนเช้านี้ได้เก็บผลผลิตแล้วครับ
แสดงว่าปลูกกันมานานแล้วนะฮะ แล้วมันกลิ่นมันเป็นยังไงพี่?
กลิ่นนะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะ เขาใช่ กลิ่นมันก็คือจะเป็นยังไง กลิ่นก็ เป็นผัก ผักแห้ง ไม่ ถึงกลิ่นนะกลิ่นเวลาควันเหรอกลิ่นของ ควันเหรอ มันก็เป็นกลิ่นแบบเฉพาะของเขาเนอะ ค่ะ อืมอืม ถูกต้องแต่
เขียวหน่อย มันเหมือนเหมือนผักแห้ง

ไม้ล่าเริง เรียกอย่างว่าย่ายิ้ม เข้าใจเรียกเนาะ นะฮะ เชิญฮะ
มาถึงเรื่องราวของท่านนายกบ้างครับเผยหลายคนไม่อยากถอด
แมสนะครับผมนะถกสอบคอรอบหน้ายุติเปิดผับตีสองหรือไม่
มาฟังทางนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เปิดเผยถึงมาตรการผ่อนคลายนะครับ
ให้คนกรุงเทพเนี่ยสามารถถอดหน้ากากอนามัยแล้วก็เปิดสถานบันเทิง
ถึงตีสองนะครับมีการหารือเรื่องการเปิดสถานบันเทิงเกินเวลา
เที่ยงคืนนะครับผมจากที่กำหนดไว้นะครับตนบอกแล้วว่า
เราจะพิจารณาเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ขั้นตอนการพิจารณานั่นเอง
คิดว่าจะได้ข้อยุติในครั้งต่อไปนะครับซึ่งจากการขยายเวลาเนี่ย
ไปมากกว่าเดิมเนี่ยมากกว่ากฎหมายเดิมเราต้องยอมรับว่า
กฎหมายเดิมสถานบริการสามารถเปิดได้ถึงเวลาเมื่อไหร่
ในช่วงก่อนโควิดบางอันก็เที่ยงคืนบางอันก็ตีหนึ่ง
บางอันก็ตีสองก็จะดูว่าทำได้น้อยมากแค่ไหนนะครับ
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยกฎหมายเก่ายังมีผลบังคับใช้อยู่ครับ
และถ้าจะแก้ตรงนั้นเนี่ยมันก็แก้กันใหญ่โตขอให้เข้าใจตรงกันด้วย
ส่วนเรื่องการถอดหน้ากากอนามัยเนี่ยทางสบคพิจารณาอยู่นะครับ
ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยก็ยังไม่อยากถอดนะฮะ
หลายคนก็อยากจะถอดแล้วบางอย่างก็เป็นเรื่องของความสมัครใจ
ไม่ใช่ประกาศให้ถอดแล้วทุกคนต้องถอดหมดหลายคนก็ยังไม่ไว้ใจ
เขาก็ยังไม่ถอดนั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามีมาตรการในการประกาศออกมาแล้วว่าสามารถถอดได้เนี่ย
บางคนก็เป็นห่วงสุขภาพของตัวเองก็สามารถยังใส่ได้อยู่เหมือนเดิม
แล้วเขารู้สึกว่าใส่แล้วสุขภาพเขาดีขึ้น

ถูกต้องนะครับผมนะฮะหลายต่อหลายคนก็มั่นใจว่าเออถ้าใส่แบบนี้ตั้งแต่เขาใส่มาเนี่ยเขาไม่ป่วย
เออไม่ค่อยเป็นหวัดไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะว่า เขาก็รู้สึก

นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ว่าบางคนก็ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากใส่ ก็ถอดแต่ถ้าถ้าอยากจะใส่ไว้ก็ใส่ก็ไม่ผิดอะไร

ด่วนเลยนะมาค่ะวันนี้นะคะก็หลังจากที่เรื่องน้ำมันขึ้นนั่นแหละค่ะ
นาวาตรีเจริญพรเจริญธรรมนะคะ

สิบเก้า เนี่ยทำให้จำนวนผู้โดยสารลดลง

บวกกับผู้โดยสารลดน้ำมันเพิ่มนะ
ก็เลยทำให้มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ

ต่อไปนี้เนี่ยนะคะก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ปรับขึ้นหนึ่งบาทนะคะ
อะมาดูว่ามีสีอะไรบ้างนะ
ค่ะเรือทงสีส้มนะคะเส้นทางก็นนทบุรีวัดราชสิงขอนนะคะ
จากราคาเดิม สิบห้า บาทก็เพิ่มเป็น สิบหก บาทตลอดสายนะคะ
ค่ะเรือทงสีเหลืองนะคะเส้นทางนนทบุรีสาทร
จากราคาเดิม ยี่สิบ บาทก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด บาทตลอดสายนะคะ
แล้วก็สามค่ะเรือทงสีเขียวเส้นทางปักเกร็ดนนทบุรี
จากราคาเดิม สิบสาม บาท เพิ่มเป็น สิบสี่ บาทนะคะ
แล้วก็เส้นทางนนทบุรีสาธรณ์จากราคาเดิม ยี่สิบ บาท เพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด บาท
และสุดท้ายค่ะเส้นทางปากเกร็ดสาธรณ์นะคะ
ราคาเดิม สามสิบสอง บาทก็เป็น สามสิบสาม บาท ขอเพิ่มอีก หนึ่ง บาท
ครับผมครับผมข้าวน้ำมันอืมอืมครับผมอ่ะก็อย่าต้องรอดู
ต่อไป นะครับ ครับ เดี๋ยวเมื่อก่อนแม่แม่เคยขึ้นกี่บาทเรือเนี่ย
บาทเดียว จริงสมัยก่อนเลยนะ บาทหนึ่ง เหรอ สมัยก่อนเนาะ ของเช่าสามบาทข้ามฟาก
อืมพี่บาทเดียวนานแล้วตั้งแต่นานเลย อืมของพี่เป็นเรือหางยอดไหม
แต่ว่าแต่ว่าพี่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ขึ้นเรือ เออเพราะพี่แบบเหมือนแบบ พี่หนุ่มเหรอ
ส่วนใหญ่จะอยู่อยู่บนถนน อ่าฮะ เพราะว่าแบบของของชาวต้องข้ามฟากใช่ไหมเวลา
หมายถึงว่าเวลาที่ผมไปเที่ยวไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะใช้บริการเรือข้ามฟาก
ก็จะเสียสามบาทประมาณนั้นแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเรือด่วนที่แบบ
มาจากคลองแสนแสบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ใช่
คนที่เขามีชีวิตที่ใช้ประจำเขาก็จะติดแบบนั้นอืม
อย่างคนที่อยู่แถวแถวบางกะปิเงี้ยจะมาทำงานอโศกเงี้ย มันเร็วนะ
เขาจะใช้เรือด่วนคลองแสนแสบเพราะมันเร็วด้วยแล้วก็ถูกด้วย
แล้วเขาบอก อ่าใช่ขึ้นท่าเรือด้านหลังเขาก็ขึ้นเข้าตึกได้เลย ก็เดิน
ยังยังเข้มอยู่ค่ะเมื่อกี้เพิ่งอัปเดตเมื่อตอนห้าสิบนาทีที่แล้ว
ขอโทษหลายท่านด้วยที่โทรมาแล้วก็รับไม่ได้
นางแบบตุ๊บไปเลย ตุ๊บแบบนอนยาวเนี่ย ตุ๊บอะไร
เช้าไม่มี ใครโทรมาก็ไม่รู้เรื่องเลย
นอนไปเลยแล้วก็ ตรวจ เอ ที เค ก็ยังสองขีดเข้มอยู่

แต่เวฟก็โดนเดลต้าพี่

แล้วก็พอมาสองวันมันเริ่มมันเริ่มหนัก
เริ่มแบบไม่ไหวก็เลยต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาบอกว่ารู้สึกว่ามันมันแบบไม่มีแรงแล้วก็มันเหมือนไอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย

เวฟก็เลยต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจกลายเป็นเดลต้า
ซึ่งเดลต้าตอนนี้มันน้อยมากนะพี่

ไม่ทราบเหมือนกันเวฟไปเจอที่ไหนมาไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่าเจเวฟบอกว่าอาการค่อนข้างแบบหนัก
เพราะว่าถ้าเป็นโอมิคอนเนี่ยประมาณสักสามวันเนี่ย
มันจะเริ่มเริ่มแผ่ว เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น
แต่นี่คือวันที่สามเนี่ยแทนที่จะดีขึ้นมันกลับหนักลง

เขาก็เลยต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้ก็คือ

เพลียนอนทั้งวันไม่มีแรงตอบรับสายใครเลย

ยังสองขีดเข้มเข้มยังอยู่น้องบอก

ถ้าเกิดผ่านมาแล้วเนี่ยอย่างศุกร์เนี่ยเขาต้องจะต้องเริ่มจาง

แล้วแล้วก็เหมือนแบบ เริ่มค่อยหายแล้ว เหมือนเป็นหวัดปกติ

แต่ไปตรวจแล้วว่าเป็นโอไมคอนป่ะ

น้องบุ้งเขาซีเรียสเรื่องนี้มาก ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวโทรถามไหมเดี๋ยวเบรกโทรถาม
นะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราไปครบทรงชาตินะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เวฟบอกว่า อะโอเค โทรไปหาเวฟมา

เออก็คุยไปตั้งเยอะนะแต่ลืมถามว่าติดจากไหน

เมื่อกี้ผมผมก็ย้ำพี่หนุ่มว่าเออติดมาจากไหน

เดี๋ยวไปก่อนถึงเรื่องราวของ

ล่าสุดบังแจ็คถูกออกหมายจับแล้วนะฮะ

คือทางตำรวจไซเบอร์เขาได้มีการแจ้งมาเรียบร้อย

ก็เป็นประเด็นเลยตอนนี้นะฮะ

ไปไหนวะเนี่ยขนาดเมื่อกี้แคปไว้หายไปออดมาแล้ว

ศาลอาญามินบุรีได้ออกหมายจับตามคำร้อง

หนึ่งนะฮะตามหมายนะครับ
ที่จอจานห้าเจ็ดสี่ทับสองห้า

ให้จับกลุ่มตัวนายราจาซูคาเนียน
ไฮเดอร์นะครับหรือว่าบังแจ็คใน

เป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น

ดัดแปลงด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์

เสียชื่อถูกดูหมิน

หรือได้รับความเสียหาย

ก็ออกหมายจับ

คืออันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันขั้นตอนเป็นยังไง
ก็น่าจะต้องติดต่อกับทางตำรวจที่ต่างประเทศพี่หนุ่ม
แต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีออกมาอีกหลายหมายเลย

ที่ที่ที่ที่เขาเห็นเขาพูดกันนะครับ

ไปดูเรื่องราวของเคลลี่

ก็คือมันมีประเด็นข่าวออกมา

แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างโอ้โหถึงพริกถึงขิงนะครับ
คือเป็นเรื่องราวของลูกบ้าน

ได้มีการถ่ายคลิปภาพของชายหนุ่ม

คือชายหนุ่มเนี่ยกำลังลากหญิงสาวอยู่บนพื้น
แล้วก็เหมือนกับกระชากไปตามพื้นนะฮะ

ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะ
เขาก็ลงไปข้างล่างอืมนะฮะ

น้ำ มึงอะไรอะ มึงลองไปดูไหมอะ
เราต้อง แล้วทำไมรปภอยู่ไหนอะ
มึงเดี๋ยวกูถือกล้องซูมไว้ดูกู

คู่อะแยกกันก่อนเถอะ คือตอนนี้ผมไม่ได้อะไรแล้ว ไม่แต่เมื่อกี้
ไม่ทำอย่าทำพี่เขา มาดิ เอาบอกให้เงียบนะบอกให้เงียบนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นลากนะ อุ้ย

ไปลากนะฮะแฟนคือแฟน

แต่ว่าไปดึงมากระชากลากถูมาแบบนี้
นะฮะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นยังไม่มีใครตอบ
ได้แต่ถ้ามองหลายคนก็มองว่าเป็นแฟน อ่า น่าจะเป็นแฟนกัน
มองแบบนั้นแต่ไอ้มุมของเขาเราไม่รู้ตอบไม่ได้
เพราะเขายังไม่เคยพูดฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยลากไปก็มีพลเมือง
เป็นผู้หญิงลงมาสองคนคนหนึ่งถ่ายคลิปอีกคนนึงพยายามเข้ามา
ระงับเหตุอ่าในระหว่างระงับเหตุเนี่ยนะฮะทางฝั่งของเคลลี่เนี่ย
ก็พยายามแบบ เออไม่ยอมคืออย่ามายุ่งเขาก็จะแบบ ฉุดกระชากลาก
เข้าไปแบบจุดกระชากลากถูผู้หญิงคนนี้นะฮะผู้หญิงคนอ่าอ่าฮะ
แฟนของเขาแล้วกันใช้ว่าแฟนแล้วกันแฟนของเขานะฮะหลังจากนั้นมีกร
มีรอปภเข้ามาเนี่ยนะครับ คือทางฝั่งเคลลี่เองเนี่ย นี่ฮะ
เหมือนกับเอามือเนี่ยไปง้ำไปไปค้างไปค้ำไว้ค้ำตัวผู้หญิงไว้
รอปภก็เลยถือไม้ขึ้นมาแล้วชี้จะเงื้อตีนะ
ถ้าเกิดเขาทำอะไรผู้หญิงคนนี้ค่ะหลังจากนั้นเนี่ย
เคลลี่ก็ปล่อยมือออกแล้วก็โดนผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีเนี่ย
เตะแล้วก็มือค้ำคอ นะฮะ ทางฝั่งของรปภ. ฮะ
พยายามระงับเหตุนะฮะสุดท้ายแล้วมีการตามตำรวจมา
นะฮะทางฝ่ายเคลลี่เองเนี่ยก็เอามือไขว้หลัง
แล้วก็พยายามที่จะไปพูดคุยตำรวจมาพยายามห้ามนะฮะ
แต่น่าจะเป็นเพราะฤทธิแอลกอฮอล์นะฮะ
จะทิ่มกับตำรวจอีก ค่ะจะงัดกับตำรวจอีก
ต่างัดกับตำรวจอ้าวเนี้ยเนี้ยนี่นะฮะ
ก็เป็นประเด็นเลยครับเรื่องนี้ โอ้แต่น้องคนนี้
ใจกล้ามากเลยนะเนี่ย ใจกล้ามาก เขาบอกได้ยินเสียงคนโวยวายทะเลาะกัน
เขาก็เลยส่องมาดูที่ตรงระเบียงแล้วก็เห็นคู่นี้
เขาเลยลงมาช่วย โอ้โหนี่แหละครับ โอ้ยตำรวจ
คือเรื่องเนี่ยดูแล้วเหมือนจะจบเพียงเท่านี้ถูกไหม นะ อ่าใช่
เกลี่ยแล้วก็จบเคลียร์กันไปก็ขึ้นห้องไปก็จบแล้วไม่
มันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ แล้วยังไงอะ
ทางฝั่งของพลเมืองดีก็คือน้องผู้หญิงเนี่ย อืม
เขาเอาคลิปเนี่ยไปลงใน เฟซบุ๊ก แล้วประมาณว่าแบบเออ
ไม่อยากให้แบบเหมือนแบบผู้ชายคนนี้ไปทำแบบนี้กับใครอีก
อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ทางฝั่งของแฟนของชายคนนี้ เขาก็เลยโทรศัพท์ไปขอบอกว่า
ให้ลบคลิปได้ไหม แฟนก็โทรบอกขอให้ลบคลิปได้ไหม อ๋อ
เพราะกลัวพ่อแม่เห็น ปรากฏทางฝั่งของพลเมืองดีเขาลงไป
โทรมาขอให้ลบคลิปที่ลงเพราะกลัวพ่อแม่เห็น
ขนาดตัวเองยังไม่รักเลยไม่แปลกเลยที่โดนแบบนี้ อืม
คำว่าไม่แปลกเลยที่โดนแบบนี้นั่นคือหมายความว่า พูดถึงฝ่ายหญิง
ถูกไหมอ่าใช่อ่าบอกแล้วใช่ไหมว่าตื่นมาจะอายนะ

ไม่กลัวนู่นนี่นั่นก็เป็นประเด็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ คือ หลังจาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บอกขอให้ลบคลิป แล้วไม่ได้มีการลบคลิปไป
เพราะว่าทางฝ่ายพลเมืองดีเขาก็ยังลงไว้แบบนั้นเพราะรู้สึกว่า
เขาไม่ได้ผิดอะไรเพราะเขาไปช่วย แล้วก็ถ่ายมาลงแล้วไม่อยาก อ่าฮะ
ให้แบบฟ้าชายคนนี้ ไปทำแบบนี้กับใครอีก ทำอีก อือฮึ
ปรากฏชายคนนี้ไปแจ้งความ อ๋อ ไม่พี่หนุ่ม เรื่องนี้แล้ว เราไปถ่าย ไปแจ้งความ
เขาเรากฎหมายใหม่เนี่ยยังไง ก็นี่แหละฮะที่เป็นประเด็น
กันอยู่ อ๋อเป็นประเด็นเรื่องเรื่อง กฎหมายใหม่นี่ คือจะเป็น
กฎหมายใหม่หรือกฎหมายเก่าคือไอ้อันนี้คือก็ต้องระวังส่วนหนึ่ง
เหมือนกันเพราะว่าคือเรื่องเนี้ย พลเมืองดีเนี่ย
ถ้าเกิดถ่ายคลิป หน้าที่คือต้องส่งให้ตำรวจ อืม เขาบอกว่าถ้าถ่ายคลิปแล้ว
มันเป็นประโยชน์แต่ไม่ผิดฮะ แต่พอเอาไปลง เอาไปลงเนี่ย มืดเลย
มันกลายเป็นละเมิดเขา เพราะเขาไม่ได้อนุญาต แล้วทางฝ่ายชายเนี่ย อืมอืม
ก็บอกว่า คลิปที่ลงไปเนี่ยมันเห็นหน้าผู้หญิงด้วย
แม้จะมีการเบลอแล้วแต่บางช็อตบางมุมมันยังเห็นอยู่
แต่ในมุมของเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเห็นหน้าเขาไม่เป็นไร
เพราะเขาผิดจริงเขายอมรับว่าเขาผิดที่เขาไปทำร้ายผู้หญิง
แต่ในมุมของผู้หญิงเนี้ยไม่ควรจะเห็นหน้าอืม
เพราะมันมีแบบอื่นอื่นที่แบบจะเข้ามาแบบ อ่า
อีกหลายอย่างในมุมของครอบครัวของเขา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาก็เลยมีการไปแจ้งความ ตอนเนี้ย ทางฝั่งของ โอ้นี่เป็น
พลเมืองดีที่เป็นน้องผู้หญิงสองคนที่คนหนึ่งถ่าย
คนหนึ่งเข้าไประงับเหตุเนี่ยก็ยังอยู่ที่โรงพักนะ
ตอนนี้รอรอเพื่อที่จะให้ทางอีกฝ่ายนึงเนี่ย
ก็คือเคนเนี่ย เข้ามาแล้วมาเคลียร์ อืม อืม
ว่าจะเอาความไหม เออว่าจะเอายังไงกันต่อไปอ่าอืม
คือทางฝั่งเคนเขาก็เมื่อกี้ผมก็มีโอกาสได้คุยกับเขาเหมือนกัน
คือเรื่องผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนอ่าคือที่ผมที่ผมพอจะรู้เรื่องนี้
เป็นเพราะว่าวันนี้ผมมาเชิญน้องผู้หญิงพลเมืองดีสองคนเนี่ย
มาออกรายการโหนกระแส เขามาถึงแล้วนะ อืม
ผมรู้ว่ามีการไปแจ้งความเกิดขึ้นอืมว่าตัวฝ่ายชายเนี่ย
ทางฝ่ายเคลลี่เนี่ยไปแจ้งความ

เพราะถ้าออกไปน้องโดนอีกกรรมหนึ่งนะคือถ้ากับน้องออกมาออกรายการแล้วยืนยันว่าน้องถ่ายจริง แล้ว แล้วพี่ก็ต้องเปิดรายการพี่ก็ต้องเปิดคลิปนี้ต่อหน้าน้องอยู่แล้ว อืม เป็นการ ย้ำไป อ๋อมา อ่าฮะ
งั้นน้องอย่าอย่าออกดีกว่า เพราะว่ามันดูไม่เหมาะเท่าไหร่ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเคสทันที เปลี่ยนแขกทันทีเดี๋ยวนั้นไม่ไม่นานเลยคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอะ ค่ะ เปลี่ยนแขกเลย เก่งนะ
สุดยอดพี่หนุ่ม ก็เลยต้องเปลี่ยนเลยเพราะเพราะไม่อย่างนั้นน้องน้องผู้หญิงคนนี้โดน แต่ก็ยังมีรายการอื่นๆพยายามจะเอาตัวน้องไปแล้วบอกน้องไม่ผิดน้องไม่ผิดน้องช่วยคนอื่น อันนี้ไม่ได้นะฮะ อ่า
หนุ่มบอกน้องใช่ไหม คือพี่ไม่ได้บอกคือพี่ก็บอกว่าน้องก็คิดเองแล้วกันว่าน้องมาถึงพี่แล้วแต่พี่ไม่เอาน้องออกเนี่ย
ที่เขาเชื่อหนุ่มเนาะ พี่ไม่เอาน้องออกเนี่ยเพราะอะไร แล้วถ้าเกิดน้องไปนั่งในรายการอื่นพี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่ได้ห้ามน้องนะ
น้องไปได้พี่ไม่ว่าแต่พี่มันหมดหน้าที่พี่แค่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดที่อื่นเขาบอกเขารับผิดชอบได้ก็ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
หรือฝ่ายหญิงไปแจ้งความเพิ่ม ว่าอ้าว ทำไมถึงมามานั่งแล้วไปพูด ถึง เขาถ้า เขาเขาไปละเมิดเขาอีกซ้ำ อีกอย่างเงี้ยไปละเมิดเขาซ้ำอีก หนักอีก อีก อะฮะเขา ครับ
น้องพลเมืองดีโดนอีก อืม อืม แล้วใครจะเนาะใครจะมาช่วยใครจะ อืม ไม่เอาเลยค่ะ ก็นั่นไงแล้วใครจะรับผิดชอบ อันนี้คือคือพี่ถึงได้แบบ อย่า พึ่งเลยเ อาไว้เอาไว้คุณกับเขา คุยกันก่อน เคลียร์แล้ว
แล้วจะมาออกแล้วเดี๋ยวว่ากัน หรือถ้าคุณจะไปนั่งในรายการใดรายการหนึ่ง อ่า
คุณต้องให้ฝ่ายชายเนี่ยเขาเคลียร์คุณด้วย ในรายการเลย อืม มาด้วย
มันจะได้เป็นการที่แบบคุยกันแล้วนะตกลงจะมีปัญหาในการที่ออกรายการนะ อืม อ่าฮะ
แต่มันก็ต้องรับรองว่าเฮ้ยจะมีการพูดกันสองมุม แต่ถ้าไม่ได้พูดกันสองมุมเนี่ย
โอ้โหมันรับผิดชอบกันไม่ได้นะ ถูกป่ะ ใช่เพราะฝ่ายไม่ยอมไง ใช่ใช่
มันไปเหมือนกับละเมิดซ้ำละเมิดซ้ำละเมิดซ้ำอย่างเงี้ยมันมันต่างกรรมต่างวาระนะ
อืม ถูก เออ โอ้ยอย่างนี้จะช่วยก็ต้องคิดดีๆเหมือนกันนะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้พลเมืองดีที่จะช่วยคนจะทำยังไง
กล้าช่วยอีก คือถามว่าอย่างนี้คือถามว่าช่วยได้ไหม ช่วยได้ แต่ว่ามันอาจจะจำเป็นที่แบบ
ตำรวจแล้วให้ตำรวจดูเนี่ยมันผมมีหลักฐานแบบนี้ตำรวจเอาไป แต่แต่ว่าต้องไม่มีการเอาไปลง โอเค
ลงโซเชียล โซเชียลเพราะอะไรเพราะว่าข้อกฎหมายนี้คลุมเลยไงว่า
เพราะผมยังไม่อนุญาต ให้พี่หนุ่มลง สมมุติพี่หนุ่มมาถ่ายผมกับแฟนทะเลาะกัน เออคุณยังไม่ได้อนุญาต
อ่า อ่าพี่หนุ่มลงไปปุ๊บผมฟ้องพี่หนุ่มได้ แต่ถ้าสมมุติว่าพี่หนุ่มเอาไปให้ตำรวจ ได้ดิ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้ว อีกเรื่องหนึ่งว่าเอานี่เป็นเหตุที่แบบว่าเจตนาคือต้องการที่จะช่วยเหลือ
โอเคแต่พอเอาไปลงเนี่ยเจตนามันเพราะตำรวจมาแล้วถูกไหมถูก
แต่พอเอาไปลงมันเป็นอีกอีกแบบหนึ่งไปแล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาว่าพูดตามข้อกฎหมายนะ
เออตามข้อกฎหมายนะมันมันไม่เหมือนกันนะ กฎของสังคม เข้าใจค่ะ
กฎกฎหมายจริงจริงมันต่างกันนะอืมเออ คนในสังคมโอ้ดีแล้ว
จะได้ช่วยกันแต่ว่าตัวน้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็เขาก็ต้องแจ้งความนะ
ตัวน้องผู้หญิงสองคนที่เป็นพลเมืองดีก็ต้องแจ้งความว่าอะไร เห็น
เพราะในภาพเนี่ยมันเห็นว่าถูกค้ำคอถูกผลักถูกแบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้เขาแจ้งความได้ มัน ก็เป็นมันก็เป็นอีกข้อหาหนึ่งมาจะแจ้งความทำร้าย ร่างกาย
ส่วนตัวฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนจะไปแจ้งความว่าละเมิด
มันก็อีกข้อหาหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องมาเจรจากันว่า อะรมชมันถอน ฮะ
ต่างคนต่างถอนไปได้ไหมต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันไปไกลเกลี่ยกันไป
ก็ไกลเกลี่ยกันไปอะไรอย่างเงี้ยอืมเนี่ยประเด็นมันเป็นแบบเนี้ย
ตอนเนี้ย ผมเองก็ต้องระวังเหมือนกันไง คือตอนแรกอะ ครับ นะฮะ อืม
ก็ได้ยินเหมือนกันว่าตอนแรกน้องก็จะไปออกรายการอีกหลายรายการ
ผมก็ยังคิดในใจเลยว่าเออหรือยังไงวะคือจะเตือนขึ้นแต่ไม่กล้าเตือนไง
กลัวไปเตือนเขาปุ๊บกลายเป็นแบบว่า ไปห้ามเขาไปกักแขกอีก ไปห้ามเขา
ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่ไง เดี๋ยวเขาหาว่าเรากักอีก
แต่ถามว่าเป็นห่วงไหมถ้าไปออกอะ ไปออกแล้วคือบางคือเอาพูดตรง

แต่บางครั้งเราก็ต้องเราก็ต้องเรียนรู้ข้อกฎหมายด้วยเหมือนกัน
เพราะพี่หนุ่มช่วงนี้ก็กล้างเต็มท้องเลย ใช่ว่าพี่โดนมาเยอะ

ไม่ใช่พยานอย่างเดียวนะจำเลยก็มี

แต่คือจิตที่ดีคืออยากช่วยแหละ
อยากช่วยทุกเคสแต่บางทีบางเคสมันช่วยแล้วมัน

คือมันต้องแบบมันมันไม่ได้แบบว่า

แต่บางทีมันไม่ได้เสมอไปไง

ติดต่อแขกรับเชิญไปบางทีแขกก็ไม่มานะ

เสร็จปุ๊บมันหมิ่นเหม่ หมิ่นเหม่ว่าเอาเฮ้ย อืม

แต่เขาก็ฟ้องนะเขาก็รักษาสิทธิ์เขานะ

ของของสื่อถูกไหมเรานำเสนอของสื่อ
แต่คนที่มานั่งเนี่ย

เวลาเขาซวยเนี่ยเราอะไปช่วยเขาได้ไหม อืม อืม อืม ไม่พี่หนุ่ม อืมใช่

แล้วก็เอาแบบเหตุการณ์เหตุการณ์คนทะเลาะกันมาลงใน

แต่พี่ว่ามันก็คงจะไหม้นะเขาก็ต้องไปดู
แต่จริงถามว่าผิดไหมมันก็ละเมิดนะ

ไม่งั้นก็อาจจะเราก็อาจจะไม่ได้เห็นคลิปอะไรที่เขาทำร้ายกันเลยต่อไปเนี่ย
ตรงนี้ผมว่ามันก็ย้อนแย้ง
คนที่อยากจะช่วยก็อยากจะช่วยด้วยด้วยจิตใจที่แบบว่า

ท่านผู้ว่ากันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าติดติดปุ๊บเขาท่านรับ ได้เลยครับขัดได้เลยครับ อาจารย์เลยนะ
เดินทางถึงสนามบินนาริตะรอเปลี่ยนเครื่องลั่นสบายดีนะครับ
วันนี้ครับนะฮะนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครถ่ายทอดสดผ่าน
แฟนเพจของตนเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีหรือบ่ายสองโมงห้าสิบนะครับ
ระบุว่าตนเดินทางถึงสนามนาริตะนะสนามบินนาริตะเป็นที่เรียบร้อย
ที่จังหวัดชิบะนะครับใกล้กรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งการไลฟ์ดังกล่าวเนี่ยมีระยะเวลาเพียงแค่ สอง นาทีกว่าเท่านั้นนะครับ
โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพูดถึงบรรยากาศในสนามบินว่า
มีคนจำนวนมากขึ้นกว่าทุกครั้งแล้วก็ทุกอย่างเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครั้งนี้เนี่ยตนสามารถเดินไปมาเนี่ยได้อย่างสะดวกนะครับ
ต่างจากการเดินทางเมื่อครั้งก่อนนะครับที่มีมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ของญี่ปุ่นอย่างเข้มงวดกว่านี้นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยตัวเองสบายดีครับแล้วก็ใช้เวลาเปลี่ยนเครื่องเป็นเวลาสามสิบนาที
ก่อนจะเดินทางต่อไปยังสหรัฐอเมริกาครับเพื่อไปแสดงความยินดีกับลูกชายที่จะรับปริญญา
แล้วก็การไลฟ์ครั้งนี้เนี่ยตนทำด้วยตัวเองครับไม่ได้มีแอดมินคอยช่วยเหลือจึงรู้สึกคิดถึงแอดมินฮะ
ส่วนระหว่างเดินทางก็ได้พบปะและพูดคุยกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะฮะที่เป็นคนไทยด้วยนะครับผม
ก็ไปงานรับปริญญาลูกชายนะครับผมนะฮะท่านผู้ว่าก็บอกว่าขอเวลาสี่วันนะครับแต่ก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาหลายๆกระแสนะครับ
บอกว่าท่านทำงานแปดวันแล้วลาเลยเหรอก็มีดราม่ามาซึ่งก็มีความเห็นเนี่ยแตกกันเป็นสองฝั่งนะครับผมนะฮะ
ก็บอกว่างานรับปริญญาลูกชายเนี่ยมันก็มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสี่วันเขาทนได้นะครับ
บางกระแสก็บอกว่าท่านทำงานแค่แปดวันอีกสี่วันลาซะแล้วอะไรประมาณนี้ นะครับ อืม
นี่ฮะ เนี่ยก็มีการไลฟ์สดกันนะครับผม นะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ท่านยังไม่รับท่านยังไม่รับ
ไปรับปริญญาลูก ถูกต้องแล้วเดี๋ยวท่านก็เดินทางกลับมาลุยงานกันต่อนะฮะ ใช่นะครับ ลูกท่านเก่งมากเลยนะ

แต่สามวันแรกเหมือนตายนอนสลบทั้งวัน

เข้าดิเขาโดนแจ้งความแล้วเขาโดนเขาโดนแล้ว ใช่
คืออันนี้เขาโดนแล้วเขาโดนอยู่ จะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่โดนแล้ว อืม
ใช่พี่พี่หนุ่มแต่ว่าผมว่า หลายเคสที่ที่ มีคลิปออกมามันก็เป็นประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว
สำหรับคนที่จะเข้าไปช่วยเป็นประโยชน์ต่อตำรวจด้วยเป็นประโยชน์ต่อ
แฟนกันนะพอทะเลาะกันพอเขาดีกันนะคนช่วยก็บางทีก็เหมือนเกินนะ
มันคือหลักฐานที่เราเห็นว่าใครทำอะไร นะฮะ ใช่ค่ะ
อะมาน้ำส้มดีกว่า คอแห้งเลยเนี่ย อ้าวมาโหอยู่ดีกิน
ฟังหนุ่มเล่าคอแห้งเลยค่ะ จ๊ะมณีคอแห้ง ร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ใครที่มองหาน้ำผลไม้นะคะติดตู้เย็นไว้ให้ทุกคนในครอบครัวดื่มเนี่ย
นะคะเพื่อให้ได้สดชื่นกันนะคะตอนนี้ก็ต้องขวดนี้เลยค่ะ

จากจะสดชื่นแล้วนะครับคุณอาจจะโชคดีนะฮะ
ฉลองแบรนด์น้ำผลไม้ยอดขายอันดับหนึ่งในกลุ่มน้ำผลไม้ผลไม้
น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแจกทองคำทุกวัน
มูลค่ารวมกว่า สี่ ล้านบาทครับ

ขนาดสองร้อยยี่สิบห้าและสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะรสชาติใดก็ได้

ลุ้นที่หนึ่งฮะลุ้นสร้อยคอทองคำหนักยี่สิบห้าสตางค์
จำนวนห้าร้อยหกสิบห้าเส้นทุกวัน

ลุ้นที่สองรางวัลพิเศษทองคำแท่งหนักห้าบาท

ใช่แล้วครับผมร่วมรุ้นรางวัลได้ตั้งแต่วันที่
วันนี้นะครับถึง สิบสอง สิงหาคม
ยิ่งร่วมสนุกมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ
แล้วก็อย่าลืมเก็บฝาไว้ยืนยันสิทธิ์กันด้วยนะครับ

นี่ นี่นะฮะ
น้ำตอนนี้เห็นว่าเขาแถลงข่าวกันเนี่ยที่สอนอมีอยู่ไหม

อ่าซิงเกอร์เราส่งมายังมีทีมข่าวไหม
ใช่ไหมฮะของบางแจ๊กไหมฮะเรื่องไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องของของน้องผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดี

มายัง มีไหม

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ไพบูลย์ครับ ครับ สวัสดีครับ

ชัยนะอยู่กับเช้านะฮะแล้วก็อยู่กับพี่ผัดไทยอยู่กับคุณแองจี้นะฮะรายการข่าวใส่ไข่อาจารย์
ครับ อาจารย์ครับตัวเนี้ยเอ่อ
ประชาชนเองเนี่ยกำลังสับสนเรื่องราวของ
คือคือพอดีมันมีประเด็นเกิดขึ้นมานะครับเป็นประเด็นที่อ่าผมขอผมถามแบบกว้างๆแล้วกันผมจะไม่เจาะลงไปว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะ
ครับ ครับครับ ผัวเมียสมมตินะฮะผัวเมียคู่หนึ่งหรือแฟนคู่หนึ่งทะเลาะกันอยู่
นะฮะ มีพลเมืองดีพยายามจะช่วยโดยการถ่ายคลิปเขานะแฟนคู่ นี้นะกำลังตีกันอยู่เสร็จ ปุ๊บเนี่ย ยังไม่ได้เอาให้ตำรวจนะครับ ครับครับ
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ถ้าโดยหลักการคือว่า กฎหมายจะยกเว้นกรณีการไปถ่ายรูปบุคคลอื่นเนี่ย
อย่างกรณีที่คุณหนุ่มถามมาถ้ากรณีเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับ
ถ้าเป็นกรณีทำร้ายร่างกายก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดอาญา
งั้นกรณีพลเมืองดีเห็นว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ย
ก็สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ ถ่ายโดยลักษณะที่เป็นรวบรวมพยานหลักฐาน อืม
แล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยก็ส่งให้ทางตำรวจ
ในส่วนนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายครับเพราะว่ากฎหมายยกเว้นให้นะครับ
แต่ประเด็นที่ต้องระมัดระวังก็คือว่า ในตัวกฎหมายยกเว้นว่าเราถ่าย
เก็บเป็นรวบรวมพยานหลักฐานในการกระทำความผิด
แต่ถ้าเราไปโพสต์ในเว็บส่วนตัวที่เป็นสาธารณะแล้วเราเปิดเผยหน้าเขา
ตรงนั้นมีความเสี่ยงครับมีความเสี่ยงคือเพราะว่าเราไม่ใช่ตำรวจนะครับ
แล้วเราไม่ใช่สื่อมวลชนเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจะทำแบบนั้นเนี่ย
งั้นก็ต้องแยกเป็นสองส่วนคุณหนุ่มคือว่า ในกรณีเราพบเห็นผู้กระทำความผิดนะครับ แล้วเราก
แต่เราไม่ใช่สื่อเราถ่ายได้ครับ เราเก็บรวบรวมพยานหลักฐานได้ ตรงนั้นไม่ผิดกฎหมายนะครับ
แต่เราต้องเอาหลักฐานนั้นเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ในคดี
แล้วไปตั้งค่าสาธารณะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับถ้อยคำด้วยคุณหนุ่มว่าถ้อยคำที่ใช้เขียนยังไง เพราะว่าถ้ากรณีที่เราไม่ใช่สื่อแล้วเราไปโพสต์แล้วมันเห็นหน้าเขาเนี่ย
ตรงนี้ไม่ได้รับข้อยกเว้นตามกฎหมาย นะครับ งั้นตรงนี้ก็ต้องเขาในส่วนคนที่เสียหายก็อาจจะมาอืม อืม
แจ้งความ ดำเนิน คดี เรียกร้อง ให้ลบได้ใช่ซึ่งซึ่งจริงๆเวลาสมมติว่ามีการฟ้องเนี่ย เขาก็จะร้องได้สามส่วนคือหนึ่งร้องทางแพ่งใช่ไหมครับ
ก็คือทางอาญาแล้วก็สามทาง สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อันนี้ในมุมที่ คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพิจารณาเนี่ยและให้ความเห็นทั้ง แพ่งอาญาหรือปกครองก็ต้องมาดูเจตนาเป็นหลักว่าเจตนาเป็นยังไงและกระทบไหม
ซึ่งถ้ากระทบเพียงแค่เล็กน้อยก็อาจจะมีหนังสือหรือคำสั่งตักเตือนนะครับ คงไม่ถึงขั้นเป็นโทษอาญา
โพสต์ในลักษณะไหนแล้วก่อให้เกิดความเสียหายหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือโดยหลักการครับ
ผมเอ่อสมมุติว่าถ้ามีการโพสต์ว่าเนี่ยอยากจะให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกอะไรแบบเนี้ย
เพราะว่ามันไม่ใช่ พี ดี เองเดียวแล้วมันมีกฎหมายอื่นด้วยนี่ต้องระวังครับ
ต้องเรียกว่าต้องระวัง แต่ว่าในมุมที่ถ่ายเนี่ยถ่ายได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเราเก็บรวบรวมการกระทำความผิดได้
แต่ว่าในมุมถ้าเราไม่ใช่สื่อมวลชนที่มีประมวลเจรธรรม
หรือเป็นแบบคุณหนุ่มคุณเชาเชาอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะมีความเสี่ยงแล้วอือฮึ
เพราะว่าสิ่งที่กฎหมายให้คือคุณรวบรวมได้แต่กรณีไปเผยแพร่
ในลักษณะการเผยแพร่ถ้าเป็นการที่เรามีเจตนา

แต่ถ้าไม่เบลอนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าต้องมาดูบริบทของการเขียน
แล้วก็ คอมเมนต์ที่เจตนาและคอมเมนต์ที่หลังจากที่ออกมา เจตนา
มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับอันนี้ต้องมาระวังครับ ครับผม

สมมุติถ้าเกิดมีการไกล่เกลี่ยเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วสามารถยอมความกันได้ไหมฮะ
ยอมความได้ครับกฎหมายทั้งหมดเป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นกรณีที่คุณหนุ่มบอกเนี่ย

เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทางปฏิบัติเขาก็มีเจตนาดี
แล้วก็ในในปีแรกเนี่ยคณะกรรมการก็วางแนวไว้แล้วว่าหนึ่งปีแรก
โดยเฉพาะช่วงแรกนะครับสามเดือนแรกก็เป็นเรื่องการทำความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้
งั้นถ้ามาก็จะมีการตักเตือนและให้ลบนะครับ
กรณีจะไปเป็นโทษปรับหรือโทษอาญาตรงนี้เนี่ย
ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นยกเว้นว่ามันร้ายแรงจริงๆนะครับ

ถ้าสมมุติว่าชาวอยากเป็นพลเมืองดีเนี่ยก็คือถ่ายรูปเหตุการณ์เก็บไว้
แล้วถ้าเกิดเบอร์แล้วยังรู้เหรอฮะ
นี่ขึ้นอยู่กับที่เขียนแล้ว แต่ว่าคุณเชาเชาคุณหนุ่มเราเป็นสื่อด้วยอะเราอยู่ในกระแสอยู่แล้วมัน ไม่ไม่
จะ มีสังกัด หมายถึงคนอื่นๆนะ ฮะ คือตอนนี้คนอื่นๆพอพอมีกฎหมายอันนี้ ออกมาปุ๊บ หลายคนก็รู้สึกกังวลใจ คน ทั่วไปอะค่ะ อืม อืม
แล้วก็เอ๊ะฉันทำอะไรได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเช่นแบบไปเจอ
ควรควรจะเบลอครับแล้วก็คือคือจุดหนึ่งต้องมองว่าเราไม่ใช่ตำรวจงั้น
สิ่งที่ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะมองได้คือเขามองว่า

อันนี้ก็น่าจะน่าจะพอได้นะครับ
แต่ว่าดีที่สุดคือวัตถุประสงค์ที่

ถ่ายเก็บรวบรวมไว้แล้วส่งตำรวจ
หรือว่าเก็บไว้เป็นพยานหลักฐานเผื่อมีหมายมาตรงนี้ไม่ผิดอยู่แล้ว นะครับอันนี้
แต่การไป ลงในโซเชียลตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษครับ

เป็นขออนุญาตแล้วกันนะ
จริงท่านก็อยากให้พูดผมพูดไปแล้วเมื่อกี้

แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมร่าง
รวมไปถึงพรบคอมพิวเตอร์ด้วย

ในข่าวครับก็จะบอกตำแหน่งชัดเจน
ก็คืออาจารย์ภัยบูลอมรพินโยเกียรติกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางกฎหมาย
คณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
นี่คือตำแหน่งของอาจารย์ที่เสิร์ชเจอใน
อาจารย์เคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหก
เนี่ยค่ะ นะฮะ เนี่ยฮะก็หลายท่านอาจจะบอก ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เป็นพลเมืองดีอย่างเงี้ยคือคือ ค่ะ
คือที่เราพูดอยู่เนี่ยคือเราแค่อยากจะให้ระวัง
บางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะ คือกฎหมายอะบางครั้งเราอาจจะเราอาจจะ
คือมันลึกซึ้งอะ เข้าใจคือคือผมเองอะโดนผมโดนละใช่ละเอียด
อะผมเล่าให้ฟังแล้วกันผมผมเล่าไปทีนะ ไหนไหน เล่าให้ฟังเอางี้ผมเล่าให้ฟัง มันอาจจะมีช่องว่าง ของกฎหมายอยู่ใช่ไหมพี่หนุ่ม อืม
คือเชื่อไหม หลายคนเนี่ยพยายามถามกันมาเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมไอ้รูปคนร้ายเนี่ย
มันมีกฎหมายในการไปคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพของของของผู้ต้องหาเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขาเนี่ย

ไม่ใช่ยังไม่มีความผิดเขายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์

อ๋อ อ่าเขาเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสินแล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมีข้อกฎหมายเนี่ยไปคุ้มครองเขา อืม
หลายครั้งอย่างที่มีการออกประกาศหรือออกหมายจับออกประกาศจับนู่นนี่นั่น
ตำรวจเนี่ยเขาจะขอทางสื่อมาว่าให้ช่วยกันกระจายหน่อยว่า
คนร้ายคนนี้ มันอยู่ที่ไหน
ช่วยบอกหน่อยว่าอย่างนี้ให้แบบเออให้ให้มามอบตัวนะ
หรือให้คนอื่นเห็นแล้วก็ให้แจ้งตำรวจได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
อย่างเงี้ขึ้นได้ เอ่อก็คือไม่คือไม่ต้องปิดเปิดได้ อืม
เออเพราะว่าตำรวจเขาขอมาเขาออกหมายจับแล้วเขาต้องการตามช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องเป็น แจ้งจับ
สื่อนะต้องเป็นสื่อนะต้องบอกว่าต้องเป็นสื่อนะ
หลังจากจับได้แล้ว ต้องเบลอ

แล้วก่อนที่ยังไม่ได้ไปจับอะขึ้นรูปว่าให้เป็นหน้าคนนี้ได้ไหม ได้ ได้
อ๋อได้ แต่จับเสร็จแล้วต้องเบลอ ได้
ต้องเบลอ เพราะสิทธิ์มันจะไปคุ้มครองเขาเลย อ๋อ ครับ
ทีเนี้ยไอ้ประเด็นถัดมาไอ้ประสบการณ์ตรงของผมคืออะไรรู้ไหมนี่ผมเล่าให้ฟังเลย
ผมอะทำรายการโหนกระแส แล้วมันมีอยู่เทปหนึ่ง อืม
ผมเนี่ยไปเชิญเป็นลักษณะเหมือนคนที่เขาเดือดร้อน
แล้วก็มีการแบบเออมีสลงสลิปเซ็นปลอมอะไรต่างนานาเขาเก็บไว้หมดเลย
เสร็จเขาก็มาออกรายการเขาโดนโจรบ้านสามถึงสี่ครั้งเลยนะแล้วก็เป็นคนเดียวกันเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยพอออกรายการเขาก็เอาเป็นเนี่ย เป็นรูปเนี่ยมาให้ผม เป็นหลัก ฐานอ่าว่าเนี่ยชายคนนี้เห็นไหม รูป หลักฐานนะอ่า
ผมก็อะโอเค เป็นคนร้ายแล้วคนร้ายคนนี้โดนจับไปแล้ว เขาไปมอบตัว เออ ค่ะอ๋อจับไปแล้ว
เขาไปมอบตัวอะไรกันสักอย่างอะเออแล้วก็ไปสู้คดี ส่วนผมอะพอออกรายการผมก็อ่ารูปนี้นะฮะ ครับ
คนนี้นะครับแต่ผมว่าเอาคือสมมติอะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยผมก็ปิดหน้าเขาไปอย่างเงี้ย อ่าเห็น นะ อือฮึ อ่า อ่า
พี่หนุ่มก็ไม่ได้เห็นหมด อ่าฮะ อ่าเป็นรูปอย่างนี้นะ เป็นรูปอย่างนี้นะอ่าสมมติเป็นรูปเขาอย่างนี้ผมก็ปิดไว้อย่างนี้
เนี่ยนะครับคาดตาไว้ คาดตาแล้ว แล้วผมกวนตีน อุ้ยเมื่อยจัง อ่าเหมือนคาดตาไว้ ว่า
แม่งฟ้องผม แล้วศาลไต่สวนมูลฟ้องด้วย อ๋อว่าไปเปิด โอ้โห
แล้วไง รับไต่สวนมูลฟ้องด้วย แล้วคือเขาบอกเลยว่า ผมก็สู้ไปว่าผมทำในฐานะที่สุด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

ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขาไง

ผมถึงได้แบบพยายามพยายามจะอธิบายให้หลายๆคนฟัง
เพราะผมเคยมีประสบการณ์ตรง
นี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต ผมจริง โอ้

ยังไม่ตาย ได้ช่วยได้ช่วยให้

มันมีแบบมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย

ผมไม่ใช่สื่อมวลชนผมไม่ได้จบสื่อมวลชนมา

ผมเป็นนักแสดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งแบบ พอผมเข้ามา ได้เรียนรู้
พอเข้ามาอยู่ในในวงการสื่ออะพี่

มันก็เลยจะมีแบบบริบทหลายบริบทอย่างบางทีเราทำอะไรออกไปอย่างนี้
ก็จะมีแบบนักวิชาการ

ผมต้องไปร้องกศธชนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

คือจริงเราก็ต้องยอมรับอย่างว่าเรา

แต่การที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาบอกเราว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันผิด

ผมก็โทรศัพท์ไปหาท่านนะบอกผมกราบขอบพระคุณมากเลย
ผมถูกแล้วเออที่แบบอาจารย์แบบช่วยแบบขัดเกลาผม
ผมเป็นมวยวัดอะ เออผมเป็นมวยวัด อ่า

แต่อย่างน้อยวันนี้พอมีคนมาสอนมาบอกเนี่ย

บอกว่าอย่างวันนี้ ถึงได้แบบกลัวมากไงก็เลยแบบ
โอเคงั้นไม่เอาไม่เอาน้องออกดีกว่า

ถ้าเห็นพี่หนุ่มใส่ชุดขาวล้วนนี่ไม่ต้องห่วง

ขึ้นสารให้อะไรกูจะใส่เป็นชุดสีน้ำตาล

แต่ด้วยหนุ่มทำตัวไม่เป็นน้ำเต็มแก้วไงบางที

แล้วโบ๊ะไปออกรายการปุ๊บเรียบร้อยเลย ทีนี้จบเลยใช่ค่ะ

เขาเลยบอกว่าทำอะไรให้ต้องดูทิศดูทางลม

อากาศดี เข้าพอดี

เราฟังการพยากรอากาศรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็มั่น
เขาเรียกว่าแม่นมากนะช่วงนี้นะคะ
เอาล่ะนะคะก็พยากรอากาศเจ็ดวันนับจากนี้ไปนะคะ
ตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสามมิถุนา
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะคะ
พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมาแล้วก็ลาวตอนบนนะ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเวียดนามตอนบน
แล้วก็อ่าวตังเกียประเทศไทยจะเป็นยังไง
ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก็ยังมีฝนฟ้าขนองนะ
แล้วก็มีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ทั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะแล้วก็ฝนตกสะสมด้วย
บางทีมันจะมีดินสไลด์พวกนี้นะคะแล้วก็ชาวเรือค่ะ
ชาวเรือก็ต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือเนี่ย
อะไรนะ น้ำอย่าลั่นในน้ำเฮ้ย น้ำน้ำเอ้ยน้ำเอ้ย อันนี้
ชาวเรือก็ระวังการเดินเรือเมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้อะไร มันน้ำลั่นไง อ่านี่
มาณนี้นะครับ เมื่อวานก็ตกหนักนะ โอ้โห ล่าสุดอีเจี๊ยบเรีย
ด่วน ลงนะพี่หนุ่มวันไหนแขกรับ ยังไงพี่

ขอเทปละสองแสนราคาพี่น้อง เจี๊ยบ โอ้โห เทปละสอง
คุณผู้ชมเป็นพยานนะเขาลงจริงนะ
นะอีเจี๊ยบเรียบด่วนเห็นไหม นี่นะ นะฮะนี่ เจี๊ยบจริงหรือเปล่า เขา

ถ้าสองแสนห้าล้างรถ

เห็นไหมเจี๊ยบถ้าเจี๊ยบถ้าเจี๊ยบเปิด

เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเจี๊ยบเปิดหน้ามานะพี่จ่ายสาม
นห้า เอา พี่จ่ายสามแสนห้า พี่เบิกเงินสดแล้ววางเลย เจี๊ยบ ถูก แต่เราจะรู้ได้ไง

ตัวจริงเขา อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ

อย่าลงแบบนี้นะ เปิดหน้ามาเลย

แล้วบางเจี๊ยบจะไม่กล้าเหรอ

จ่ายเลยสามแสนห้าวางข้างหน้าเลย เงินสดเลย
ขอถอดหน้ามานะอย่าเอาไอ้หัวไก่ใส่แล้วมานั่งคุยไม่เอา

แล้วถามเลยคุณเป็นใครมาจากไหนเอ๊ะทำไมมาทำเพจนี้
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าอีเจี๊ยบเรียบด่วนบ้านอยู่เรียบทางด่วนหรือไง
แบบเกือบถึงเหมือนกัน
ก็คือที่ว่าเขารู้เขาชอบทีมลิเวอร์พูลถูกไหมคะ
แล้วก็สองชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นที่หนูรู้สอง

คุณดูถูกดอนเมืองเหรอ หรือว่า เข้าใจรู้แล้ว บ้านเขาสามารถไปทางลัดไปเจอเรียบด่วน
อย่าลงท้าสองแสน สามแสนห้าไม่ต้องล้างรถด้วย อ่าฮะ

เอากล้องจับไอ้น้ำดิ เอาใส่หมื่นห้า
พี่หนุ่มใจเย็นดิโอ้ว่าลมอีกแล้ว

เออน้ำเปิดหน้ามาคนอยากเห็นหน้าน้ำ
เอาป่ะน้ำหมื่นห้า น้ำหมื่นห้านะ ปรากฏว่าเจี๊ยบไม่มาเจี๊ยบมา

เพราะว่าเจี๊ยบไม่มาเจี๊ยบวัชลามาแทน
หน้ากลับมานะครับผม คุยทั้งวันยันคืน
เคที่ดอร์ Vitamin C Day Cream and Vitamin C Spot Serum
เฮ้ยใครเตะตัดขายน้ำข้างในดิอย่าให้ออกมาเดี๋ยวโดนอีก โอ้นี่ทำงานฟรีพี่หนุ่มใจเย็นดิเออพี่หนุ่ม ไปเรียกน้ำ
อย่าพูดวามพี่ เราโดนแน่ เราพูดแล้วคำไหนคำนั้น อีเจี๊ยบ
เขายอมพี่แล้วเนี่ย อีเจี๊ยบ อีเจี๊ยบว่าไง

เจี๊ยบเจี๊ยบอย่ายอมเจี๊ยบ สามแสนห้าเจี๊ยบสามแสนห้า

ลืมไปคุยกับเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์

ประชาชนเนี่ยเขาเป็นพยานแล้วนะ
ขอมานี่กล้าให้เลยจัดให้ทวีคูณด้วย

หมื่นห้า อ๋อหมื่นห้าหมื่นห้านะ แป๊บเดียวเมื่อกี้ยังยังคอมเมนต์ยังสามสามสามร้อยเลยตอนนี้

เอานะฮะ เอามาสิว่ะ
ช่วยไปตามพี่เจี๊ยบเข้ามาหน่อย
เจี๊ยบกับน้ำเนี่ยส่งข้อความมาบอกหน่อย
แต่น้ำมาหมื่นห้า ถ้าน้ำเธอเสียนะถ้าน้ำเธอเสีย ใช่แล้ววันนี้
โอเคไปตอกย้ำขาจิ้นเบลล่าโป๊ปหน่อย

สามแสนห้าไม่ไม่มีคืนคำด้วยรออยู่เลยจริง
นี่พูดจริง เปิดหน้ามานะคุยเลย ใช่ครับ นะฮะ

ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์พร้อมพูดถึงกระแสที่หลายคนแห่เชียร์ให้คบกับพี่โป๊ปธนวัฒน์นะครับ
ที่ดูสวยหล่อลงตัวสุดๆงานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่เข้ามากดถูกใจกันรัวๆเลยทีเดียว
ดูสิเคมีมันได้จริงนะ เนี่ยนะแล้วหนังบุภเพก็ใกล้ออกแล้วด้วยใช่ ใช่ รอนะเนี่ย
ทีเซอร์มาดีมาก ถูกต้อง ให้ลงทุนพี่ เขามีเหรียญบุพเพด้วยนะ เขา
ลงทุน ครับนะฮะ เออก็มีเหรียญบุพเพด้วย ต้องสนุกติดกันอีกแล้วเนี่ย
ถูกนะครับผมแล้วทีเซอร์มาน่าดูมาก

ย้อนอดีตแล้วก็มีทั้งแบบปัจจุบันด้วย

เอา ทำงานฟรี
ผมยอมพี่วันนี้ผมมาฟรีก็ได้
ยิ่งกว่ามาเฟียมาฟรีแล้ววันนี้
ครับผมเป็นฟี่ไหมอ่าเป็นฟี่

ตอนแรกพูดแค่ห้าพันก็พอ พูดสักห้าพันก็พอ อะไรนะ

เอาโอเคเอาใจใหญ่เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้ำมามึงโดนแน่
พี่หนุ่มเล่นกูแล้ว
ก่อนน้ำมาก่อนน้ำมารอน้ำช่วงรอน้ำไปดูน้องเปาวลีนิดนึงนะคะก็
วันที่สิบสามมิถุนาของทุกปีนะคะก็จะมีงานของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ
ระลึกนะฮะทีนี้ทางแกมมี่โกเนี่ยก็เตรียมจัดงานนะคะ
ระลึก สามสิบ ปีคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ในรูปแบบ Virtual Concert
ทีนี้คุณปาวลีนะคะแล้วก็มีศิลปินอื่นแล้วก็คุณตรีชัยนรงค์เนี่ย
เขาก็มากราบหุ่นขี้พึ่งของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณนะคะ
เอาผลไม้มานะคะกุหลาบแดงมาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะ
สคริปต์ในงานนะคะเอามากราบแม่พึ่งนะคะ
ขอให้งานที่จะจัดเนี่ยราบรื่นนะคะเป็นไปได้ด้วยดี
แล้วก็ทั้งคู่ก็ทำการเสี่ยงเซียมซีนะคะ
เลขที่ได้ก็เป็นเลขหกศูนย์ค่ะ
หกศูนย์ ค่ะ เสี่ยงเซียมซี นี่เดี๋ยวนะ ตอบกลับมาแล้วนะพี่เจี๊ยบนะ ว่า
หนุ่มกัญชัยไม่กลัวไปทวงระบำไก่กลางรายการเหรอ
นอกจากสามแสนห้าถ้าเจี๊ยบเปิดหน้ามาจะเต้นระบำไก่ให้ด้วย
เอาดิโอ้มีแถมด้วย แถมให้ด้วย
ทั้งเงินทั้งเต้นอะ เออจริง
แล้วไม่ไม่ลำนะไม่ลำแบบพญาไก่ไม่เอา
ไม่เอา นี่ เต้นเลย เต้นเต้นเต้นเลย
ไก่หมุน เปิดหน้ามาเจี๊ยบเปิดหน้ามานะ
มีคำถามอยากถามเจี๊ยบเยอะมากเลย
ต้องค่ะเจี๊ยบยอมไหมเจี๊ยบยอมไหมพี่หนุ่มให้ทั้งเงินให้ทั้งเต้นนะ
บังแจ๊กก็ยังเปิดหน้าเลย

เออบังเจี๊ยบต้องมา พี่ มาต้องมาให้ได้
อยากดูหนุ่มเต้นนะ เออบางเจี๊ยบแหม
ใช่พี่หนุ่มก็เคยเต้นไปรอบแล้วแต่ว่าถ้ามันไก่ไม่สะใจ
นี่เต้นให้บังเจี๊ยบเลยเต้นให้เจี๊ยบ
เลย ครับผมสามแสนห้าลูกเอ้ย โอเค
ครับ ไปดูขวัญใจของคุณแอฟทักษะออนหน่อย

โอ้โห สาวกรี๊ด กันหลายถล่มทลาย พี่ เขารักมากจริงๆแล้วเขาเขา พร้อมที่จะอยู่กับคนคนนี้เลยนะ
ครับผม จริงนี่ กงยูเห็นไหม
อ่าสมฉายาลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย
ใช่ฉายา เนี่ยนะครับแอนทองผสมก็ชอบมาก

ฮะ เนี่ยนะถึงขั้นให้คุณเอตัดผมทรงกงยูนะ
แต่หน้าพี่เอคล้ายกงยูเหมือนกันนะ

กงยูนะหล่อสมเป็นขวัญใจของสาวๆตลอดกาลนะฮะสำหรับกงยู
เจ้าของฉายาลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกที่มีอยู่จริง
เพราะไม่ว่าจะขยับทำตัวอะไรเป็นกระแสไปหมดนะครับ

ล่าสุดทำเอาแฟนคลับแตกตื่นทั้งเอเชียครับ
หลังเห็นภาพของหนุ่มกงยูในอินสตาแกรม

อยากไปนั่งตรงข้ามโอ้โหปาร์ตี้โฟมด้วย

ภาพแบบหรูไลฟ์สไตล์คือแบบน่ารักเป็นกันเอง

นี่แล้วดูถุงเท้ากงยูเห็นไหมนะทิ้งไว้ข้างหนึ่งอะ

กระดาษยัดรองเท้า แล้วกระดาษหรืออะไร
กระดาษที่ยัดในรองเท้าพี่ อ๋อ นะครับ เท้ากงยู รีบไป
ตอนนี้แหละเก็บไว้ เออผมก็ชอบเขามาก

แวง อันนั้นกงยูแต่กูเนี่ยยง
นั่นกงยูนี้กงใหญ่ โอเคเบรกสักครู่
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า โอ้อีกงขัง
แล้วมาแล้วเรียบร้อยไอ้น้ำ น้ำ น้ำ
จะหันไหมจัดหน้าไปไหม ไม่หัน
นะหันไหมไม่หันนะ อ่าน้ำ
ถ้าไม่หันหน้าหันหน้าหมื่นห้า แต่เขามา

พันเดียวพอแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปตาม

ลุงเขาไม่ออกหน้านะคะ

เขาเขินเขาเขิน เออดู น้องน้ำของเรา นี่แหละน้องน้ำ
ที่น้องหนุ่ม ที่น้องหนุ่มใช้ เห็นนั่งหลัง ไม่หรอกหลายคนอยาก
อยากเห็นเขาใช่เขาพูดถึงน้ำบ่อย แต่ว่าแล้วเขาทำได้ดั่งใจดั่ง
เขาเขินบอกเขายังไม่ได้แต่งหน้ามา อ๋อ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม
แต่ปิดบังไว้ปิดบังไว้โอเค พ่อลูกสามนะน้องมิก
บรมวุฒินะคะ ลูกไปโรงเรียนก็ร้องไห้ ตัว เองจะไปทำงานก็ล่ำลาลูก อืม
ไม่อยากออกจากบ้านนะคะเขารักกันมากเลยอะดูดูดูสิเนี่ย
อืมหอมหัวใหญ่โอ้ย นะฮะนี่ meet and greet หน่อย หอมหัวใหญ่
ก่อนออกจากบ้าน มันจะวุ่นวายหน่อยหน่อยนะ น่ารักจังเลย
หนุ่มอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนสิ ผู้ชาย นี่มีคนถามมีคนบอกว่า
คิดว่าน้ำเป็นผู้ชายมาตลอดนะ เออแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นข้างหลัง อ่า
เขาเป็นเขาเป็นผู้ชายเสียงเล็กนะ เขาเป็นผู้หญิง เขาเป็นผู้หญิงลูก
เขาเป็นผู้หญิง ด้วยสองลุคลุคทำงานกับลุคกลางคืนนี่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ส่องที่ไหนแองจี้ กลางคืนนี่นางชอบอยู่ร้านหมูกระทะ เอ๊ะทำไม
ฮะ ฉันว่าถูกดักตี เจี๊ยบดักตีแล้วล่ะ ครับผม ระวังไปเรียบ เจี๊ยบ
ด่วนโดนนะ เจี๊ยบ ครั้งสุดท้ายเลยนะ คือต้องเป็นคนแน่ เอ สามแสนห้า
เจี๊ยบบังแจ๊กยังกล้าเปิดหน้า

ยังยืนคำเดิมสามแสนห้าพร้อมระบำไก่ไม่ต้อง

นะมีคำถามอยากถามหลายคำมากเลย

ฝากคำเชิญไปด้วยเพราะเห็นเขาลงท้า

คนจริงทาแล้วก็ต้องยอมเนอะ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา